คู่ที่สองเรามีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นครับ
เรือนไทยนาย่าปาร์ครีสอร์ท

น็อกเอาท์ไปยกที่สองด้วยเวลา สอง นาที ยี่สิบเจ็ด วินาทีครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
คู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนี่
ขวัญใจไทยรัฐมาแล้ว

ประเภทระเบิดเดินดินหายไปนานนะครับ

แน่นอนว่าต้องดุเดือดเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ

ฆ่าไม่ตาย ฟอร์มดีระเบิดหมัด เขาคือแสนทนงต่อศิลาชัย ฟาดปากกับฝ่ายน้ำเงิน มวยแสนเชิงร้อยไอคิวก้าวลุยก้าวแรก เขาคือก้าวรบพีเคแสนชัย มวยไทยยิม ครับมวยคู่ที่สามของเราวันนี้นะครับ

ชื่อวิเชษเสงประโคน

ชกมาแล้ว เก้าสิบแปด ครั้งชนะ

ที เค โอ บรรลือฤทธิ์ สิทธิ์วัชระชัย

ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย

กล้ารบชวิเชียนชัยหรือพี

คำด้วงอายุสิบหกปี

ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบหก

แสงตะวันชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยไทยละที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ
วยคู่นี้นะครับฝ่ายแดงนี่เป็น

เจาะยางต่อยหมัดหนักหน่วงครับ

ฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยดาวรุ่งครับ
ครับ จังหวะเตะเข่า

แต่ช่วงหลังนี่ร่างกายจะโรยลา

ก็วันนี้จะมาพิสูจน์ไงจะมาพิสูจน์ให้พี่ชัยดูว่าสามสิบยังแจ๋วอยู่

แต่ก็เป็นมวยรุ่นพี่ครับ
ก็ต้องขู่รุ่นน้องรุ่นน้องจะกลัวไม่กลัวครับ
แล้วถ้าไม่กลัว สนุกนะไม่กลัวก็ต้อง

เดี๋ยวดูครับใจพี่ข่มใจน้องหรือเปล่านะครับ
แห่งค่ายต่อศิลาชัยที่กองบินหนึ่งโคราชนะครับ

ในอดีตที่เป็นขวัญใจของตู้ไทยรัฐเลยนะครับ
หายไปนานกลับมาเดี๋ยวดูครับเป็นอย่างไร

มีพันตำรวจโทนรินทร์ อารีวงศ์ครับ

ก็ซ้อมอยู่เสียกับเสียแขกย่านพระรามสามนะครับ
โอ้โหยอดมวยนั่นอยู่ที่นั่นกันเพียบเลยครับ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ กับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับ
เปย์หมอรอใกล้ๆเวทีได้เลยนะครับมีสิทธิ์หลับ
นี่รุ่นน้องซ้ายนั่นฝ่ายน้ำเงินกล้ารบ
ส่วนฝ่ายแดงนี่รุ่นพี่ครับแสนธนงต่อศิลาชัย
วันนี้ต่อสองปอนด์นะ ในฐานะที่การผ่านมวยนี่ได้เปรียบ
เป็นของฝ่ายแดงร้อยเก้าเป็นของทางด้านก้ารบ
ต้นนี่มาไทยรัฐติดติดกันเลยนะช่วงนั้นนะ
รูปร่างแล้วไม่ใช่ของง่ายสำหรับรุ่นพี่อย่างแสนธนงเหมือนกันนะครับ
ขาโก่งนี่เหมือนนักฟุตบอลเลยนะเกงสีแดง
ซ้ายฝีมือจัดจ้านครับ ลีลาหลักเหลี่ยมต่างๆนี่
น้ำเงินได้เปรียบแล้วว่าอย่างนั้นเถอะอยู่ที่ว่าเจอหมัดแล้วมีหลับหรือเปล่า
สวนคืนด้วยซ้ายเห็นไหม แต่ลูกเจาะยางกางเกงสีแดงนี่ยังน่ากลัวอยู่นะ
เครดิตเก่าๆยังมีไงแสนธนง อาจจะอันตราย สองสาม ยก
นับน็อกมีหรือไม่แต่ถ้าไม่มีก็ต้องตัวใครตัวมันนะ
พูดอย่างนี้คือสี่ห้านี่ตัวใครตัวมันใช่ไหม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ดูดูอ้าวแข้งซ้ายแข้งซ้ายกินกันให้อยู่ฮุก
ซ้ายแล้วตามด้วยแข้งขวาเจาะยางไปเรื่อยครับแสนธนง
รุ่นน้องถ้าต่อยกับรุ่นพี่ก็ต้องแบบนี้แหละครับ
กล้ามากก็ไม่ได้กลัวมากก็ไม่ได้

ก็ยืนใกล้ด้วยไง ซ้ายด้วยนี่ไงซ้ายมาเลย อ่า วันนี้
การบ้านมาอย่างดีเลย ทีมเสียแขก

ต้องชกกับใครต้องเปิดเกมอยู่แล้วไอ้เจ้าแสนธนงนะ
แต่ว่าโดนสวนคืนก็มีสิทธิ์รับได้เหมือนกัน
มีสิทธิ์ไม่ครบกำหนดครับคุณผู้ชม
กับมวยคู่ที่สามในวันนี้
นิ่งดีเหลือเกินนะแล้วซ้ายคอยถีบ

แต่หมอนี่ลีลาจัดจ้านนะเรียกมวลชนได้ดีเลย

ลักษณะนี้ไม่กลัวถ้ามาโดนแล้วเอาคืนเลยนะ
ตามภาษาแล้วครับวัยรุ่นนี่ใจร้อนอยู่แล้ว

ดูว่าจะเตะหรือจะถีบกลายเป็นแทง
ชกยากเหมือนกันขวาถีบ

หนัก การผ่านมวยอาจจะเป็นรอง
พลาดไม่ได้นะ อันตราย
อายุอนามนี่กางเกงสีแดงนี่ไปไกลแล้ว
ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของวันทรงชัยนะ
ธันวาคมนี้พบกับความยิ่งใหญ่ที่ราชดำเนินได้ครับวันทรงชัยนะ
แสงมณีแสงมณี
ครับนี่ภาพช้าของมวยรองคู่เอกเรา

ต่อยหมัดเตะขาขู่ครับ
กล้ารบคอยยกเข่ากันครับ

แต่หัวใจพี่หัวใจน้องล่ะพี่ชัย
เป็นไงมีเกรงใจไหม ไม่

ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อก
แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
ยกนี้น็อกไม่น็อกหล่นไม่หล่นติดตามครับ
ยกที่สองนะครับท่านผู้ชมครับสองคู่ที่ผ่านมานะครับ
ลมใต้ภูทานรีสอร์ทแพ้คะแนนเสมอไหนพออ่างทอง
เพชรประดุงเพชรสี่หมื่นแพ้ทีโอเรือนไทยนาย่าปั๊กวิวยกสอง
รองคู่เอกแสนธนงต่อศิลาชัยแดงกล้ารบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมน้ำเงิน
หน้าขา แต่น้ำเงินดูไม่กลัวรุ่นพี่

เจอสวนด้วยซ้ายถีบทำลายจังหวะ
เดินค่อยขยับเป็นเป้าหรือเปล่า

มันไม่ได้กลัวเลยนะต่อยสบายๆไปเรื่อยๆเลยเนี่ย ได้สดนะ
มีมีหลอกมียึกนี่แล้วซ้ายขวาคอยถีบ
เจอหมัดเจอหมัดลูกงัดลูกงัด

ออกหมัดทีนึงเจาะยางทีนึงเสียงเฮก็มาทีแล้วครับ
หนักจริง ทำเป็นล้อเล่นนะ
ซ้ายลำตัวแล้วขวาคอยติดแล้วมา
ซ้ายคอยออกนี่คือกล้ารบ
รุ่นพี่ค่อยๆขยับขยับแล้วต้องออกอาวุธมันถึงจะมีคะแนน
ซ้ายหมัดนี้อันตรายเลยนะครับมีหมัดมาแล้วเจาะยางด้วย
ทรงแบบนี้น้ำเงินถ้าไม่ถอยนี่แดงชกยากเหมือนกันนะ
ยืนแรกเลยเนี่ยลำบากตัวเล็กกว่าด้วย
ถ้าไม่เข้าโฟกัสจริงไม่หนักจริงนี่เก็บน้ำเงินยาก
วันนี้น้ำเงินเตรียมตัวมาดีครับ ฟิตซ้อมดีค่ายดี

ปลายยกที่สอง ยังไงก็ต้องลุ้นการยืนระยะของทางด้านไอ้เจ้าแสนธนงนะ อืม
ถ้าปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้มแล้วก็เรียบโรดเจอสวนด้วยซ้ายหน้าหงายหน้าหงาย
ของงูตายเพราะงูหรือเปล่า
จังหวะมันยังไม่ได้แสนธนง
ไม่ได้นี่ซ้ายเตะซ้ายซ้ายต่อยซ้ายนี่อะไรอย่างเงี้ยกันไม่ได้เลยป้องกัน

ถีบเข้าไปแต่ละปึ๊กนี่สะอึกสะอื้นเหมือนกันนะครับแสนธนง
แล้วเจอหมัดซ้ายตรงอีกโอ้สถานการณ์นี่ชักถ้าภาษาจีน

แม่แล้วกางเกงสีน้ำเงินค่ายใหญ่ยอดมวยมันอยู่เยอะ
สอง ครับมวยรองคู่เอกครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับครับ
โอ้โหดูอัปคัตเข้าปลายคาง หน้าสั่นเหมือนกันครับ
แต่ทางก้าวลบก็ไม่กลัวครับแลกเหมือนกันนี่ต่อยแรกเลยครับ
บนเวทีนี้รุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่เลยนะพี่
ครับ ห่างกันอายุห่างกัน สิบสาม ปี ฝ่าย แดงนี่ ยี่สิบเก้า น้ำเงินสิบหก เออ โอ้โ ห แต่ หัวใจไม่ ห่างนะ
หัวใจนี่เท่ากันเลยครับ เกินร้อยทั้งคู่เลยครับ แม่ต่อยไปต่อยมาชักไม่แน่ใจแล้วพี่ชัย
ครับ อืมต้องพิสูจน์ เลย ว่าใครจะน็อกใคร เออ อ้าวแฟนๆว่าอย่างไรครับ
บนเวที ต้องดูเกมการชกของกางเกงสีแดงนะครับ
รุ่นพี่เตะหนักต่อยหนักเลยครับแสนธนงต่อศิลาชัย
จะเก็บรุ่นน้องได้หรือเปล่าปกตินี่ลูกจ่อยางนี่แม่

แต่วันนี้กล้ารบนี่ยิ่งโดนยิ่งเดิน
ไม่ได้กลัวเลยนะครับแต่ประมาทไม่ได้นะรุ่นน้องเนี่ย
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนมาเป็นมวยซ้ายบ้าง

หันมาเจาะเอาตีนหน้าเจาะไว้ก่อนไง

เจาะยางไม่กลัวแล้วบอกผมกลัวหมัด

ระวังล่างขึ้นบนระวังบนลงล่างไง
เปลี่ยนการเขาก็มีแข้งขวาคอยเสริมสลับมาเรื่อยแล้วครับ
ถ้าเปลี่ยนมาก็สลับด้วยนะน้ำเงินก็แก้ด้วย

ไม่มีสะดุ้งเหมือนกันนะพี่ ปะมี มีสะดุ้ง นะ นะ เจอ เจอหมัด เจอหมัดแล้วมีแข้งตามเสียงฮา
เฮเริ่มแรง สวน แล้วแลกกันเลย อ่า เริ่มจะบวกบวกด้วยไงเนี่ยใช้ความสด ไง ใครหลับใครลนใครโดนน็อกเดี๋ยวต้องลุ้นครับ
ผู้ชม แม่ถ้าน้ำเงินกล้ารบผ่านวันนี้นี่ตัวต่อยเยอะเลยนะชกแบบนี้น่ารักเลยนะ มันน่ารักมานานแล้ว
ชกรายนี้เออดูแสนธนง จะสร้างสตาร์ทุ่มเทหักเสียหลักล้มลุกมาขยับเดินฮุกซ้ายแล้วตามด้วยเจาะยางขวายับแล้วซ้ายต่อยงัดอัปคัตแล้วมีหมัดโอ้โหมันโดนมันก็แต่ไม่เป็นไรนะ เอาละ เปิด เกมอืม โอ้ เนี่ย เราอยู่ที่ การฟิตซ้อมไงแล้ว ร่างกายนี่

ดนี่อยู่ที่น้ำเงินสดกับเก๋าแม่คู่นี้ถูกต้องเลยคุณชัยไทยรัฐบอกอายุ
ห่างกันสิบสอง สิบสามปีอะ อืมอายุมันเป็นเพียงตัวเลข เท่านั้นวงใน อ้าวล็อกลงเอว อย่าปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้มนะ อ้าวเหรอ ที่มุมสั่งน้ำเงินเดินเลยครับ อย่าไป ถอยเยอะถ้า ถอยเยอะนี่แดงออกอาวุธง่ายไง อืม ฝ่ายน้ำเงินนี่ เองเสียแขกสั่งแล้วเดินไปเกาะไปคิดตังค์งานอาจจะเกาะได้หรือเปล่า เน้นไหนเน้นไหนแล้วเด้ง อ่าเน้นไหนแล้วเด้ง ลูดลูดลูดแล้ว ลูด แล้วเด้ง ไง
พลิกเหลี่ยมหักลงไม่ลงลง ลง หัก เทซะเลย นี่เสียน้ำหนักด้วย โอ้ โหลูก นี้ สวยงามเลย เออเด็ดขาดลูกนี้
เอาละใช้ความสดหมดแล้วครับตอนนี้ ยุบหรือเปล่าเจออัปคัตงัดถีบทำไมจังหวะพยายาม
ยางเจอหมัดซ้ายตรงแล้วตามด้วยแข้งซ้ายติดบังมาเป็นชุดแล้วครับไอ้เจ้ากล้ารบ ชุดลูกหักมาอีกแล้ว ดิ้นดิ้น
โอ้สถานการณ์นี่ ชักไม่ดีแล้วครับแสนธนง
ยิ่งโดนยิ่งเดินนะคือกล้ารบ แล้วถอยไม่ได้นะพี่ป่า

ลงเอวลงเอวพยายามดิ้นมาดิ้นมารูดมา

ได้ส่งได้ส่งเอาละครับ

เตะมาเตะมาตัดล่างลำตัวเต็มๆครับแมตช์นี้
เจอข่าวเจอเจอชุดใหญ่แล้วครับ

โอ้ยสถานการณ์นี่

กล้ารบฟันศอกแรกเลยครับ

ศักดิ์ศรีมวยรุ่นพี่เลยครับ เอาครับ
ตอนนี้ล่าสุด ยอด

นี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณครับ
เสื้อขาวเมื่อสักครู่นั่งกับน้าทรงเลยนะครับ

พี่ชายแท้ๆของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ
อ้าวมุมแดงยาเข็มใหญ่ห้าหมื่นครับ

ยกที่สี่ครับแหม่ยกที่สามนี่เร่งเยอะเลยนะครับ

แสนธนงต่อศิลาชัย

ทำให้แดงนี่ออกอาวุธยากเลย ถึงตัว แม่ ฝ่ายแดง

ศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยนะ ปั้มในเกาะติดคิดตังเลยมาถึงตรง
แล้ว มาเร่งเอาในยกนี้เลยนะพี่ป่าดู เปหมอรอเลยรอทำงานให้กับแสนธนง

จากนักมวยเป็นผู้รับเหมาไปเลยนะครับ
แล้วโดนซ้ายเข้าไปนี่แก้ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งเลย

ก็แม่รับเยอะรับเยอะ

สวยสดงดงามครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป